อาการไม่ค่อยดีค่ะปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้วิงเวียนปวดแข้งปวดขา
อาการมันเยอะเลยมาตรวจสุขภาพเช็คดูกันหน่อยค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะคุณผู้ชม
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะนอกจากแนะนำให้ทุกคนไปตรวจสุขภาพร่างกายกันดูแล้วเนี่ย
ตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะคะเพราะอย่างที่เรารายงานกันอย่างต่อเนื่อง
สภาพอากาศแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเหลือเกินค่ะวันนี้ยังเป็นอีกวันหนึ่งที่แดดมากกว่าฝน
โอกาสที่ฝนจะเกิดขึ้นบางพื้นที่เท่านั้นแต่เตรียมเอาไว้ค่ะ
ห้าถึงเก้า พฤษภาคมนะคะอาจจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่เลย
ตรวจสอบข้อมูลกันเป็นประจำทุกวันจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา
เป็นภาพเรียลไทม์ที่เห็นว่าเมฆปกคลุมพื้นที่ใดบ้าง
อาจจะมีประปรายกระจายกันไปทางตอนบนนะคะแถบภาคอีสานภาคกลาง
ภาคตะวันออกขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนเนี่ย
ก็ลดลงนั่นก็คือเรื่องของหย่อมความร้อน
ช่วงนี้อาจจะเบาบางลงความร้อนไม่ค่อยจัดมากในช่วงบ่ายเย็น
แต่เช้าเช้าเนี่ยยังพอมีอยู่ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ถ้าดูโมเดลนี้จะเห็นว่าช่วงกลางวันสายแบบนี้เนี่ยค่ะ
สีแดงกำแบบนี้ก็ตากผ้าแห้งอะค่ะรีบฉวยโอกาส
อยากจะตากอะไรกลางแดดวันนี้ให้ทำได้เลยนะคะแต่บางพื้นที่ก็มีฝนนะคะ
ไม่ใช่ว่าจะแดดทั้งวันค่ะฝนพื้นที่ไหนบ้างโมเดลนี้แหละค่ะ
จะบอกเรานะคะเช้าเช้าแบบนี้พื้นที่ประเทศไทยตอนบน
รวมถึงภาคใต้นี่ถือว่าไม่ค่อยเห็นภาพนี้กันสักเท่าไหร่นะคะ
วันนี้ถือว่าได้พักแล้วกันจากการที่เปียกฝนนะคะจากการที่ได้ความชุ่มชื้นจากฝนนะคะ
แต่ภาคใต้ค่ะยังคงเป็นพื้นที่ที่จะมีฝนอยู่
เนื่องจากว่าลมตะวันออกคือลมบริเวณอ่าวไทยพัดมาปกคลุมพื้นที่ภาคใต้
เห็นกระแสทิศทางลมใช่ไหมคะเลยทำให้แถบแถบจังหวัดพังงาภูเก็ตระนองกระบี่
ยังคงมีฝนตกมากกว่าพื้นที่อื่นอื่นส่วนแถบตะวันตกแล้วก็ภาคกลางมีบ้างเล็กน้อย
ส่วนคลื่นนั้นเบาคลื่นสงบทะเลเรียบนะคะสามารถเดินเรือได้แต่ระมัดระวังกันด้วยค่ะ
เราเตือนกันแบบนี้ให้คุณผู้ชมเห็นภาพจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
พฤษภาคมเนี่ยโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าขนองมีเยอะระวังเรื่องดินสไลด์
ใครทำการเกษตรก็ให้หากิ่งไม้มาค้ำยันไม้ผลด้วยรวมไปถึงเรื่องของศัตรูพืชจำพวกหนอนนั่นเองนะคะ
ส่วนประชาชนคนทั่วไปจะเดินทางอย่างไรก็ต้องวางแผนกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
ไปดูภาพกันหน่อยค่ะว่าช่วงนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิดเนี่ยส่งผลกระทบต่อชาวบ้านที่จังหวัดกาฬสินธุ์อย่างไรกันบ้าง
ปกตินะคะคุณผู้ชมชาวบ้านไปไหนมาไหนก็ขับรถกันไปเองแหละค่ะ
แต่พอเกิดโควิดหลายคนว่างงานอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดอย่างเช่นเรื่องการเดินทาง
ชาวบ้านหลายคนหันมาใช้บริการแพร่ข้ามฟากบริเวณคลองเชื่อมเขื่อนลำปาวนะคะ
เป็นการใช้แรงงานคนเนี่ยชักรอกแพข้ามคลองไม่ขับไปตามเส้นทางปกติเพราะว่า
เป็นการย่นระยะทางช่วยประหยัดเงินประหยัดน้ำมันด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ในช่วงโควิด
สำหรับชาวบ้านในบางกลุ่มนะคะทิ้งท้ายไปด้วยภาพความสวยงามของทะเลหมอกยามเช้าบนเทือกเขาสูง
ที่บ้านน้ำจวงอำเภอชาติตรการจังหวัดพิศนุโลกช่วงนี้ฝนตกชุกอากาศชุ่มชื้น
ทำให้ตอนเช้าเนี่ยเกิดไอหมอกปกคลุมล้อมรอบหุบเขาเป็นความสวยงามตามธรรมชาตินะคะ
เรียกว่าถ้าพ้นโควิดไปแล้วก็ค่อยไปชมด้วยตาของตัวเองนะคะคุณผู้ชม
ช่วงนี้ถ้าไม่จำเป็นไม่อยากให้ออกจากบ้านเลยเพราะว่าเราก็พบผู้ติดเชื้อกลุ่มเสี่ยง
คลัสเตอร์เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยบอกตรงว่าเราไม่รู้ใครเป็นใคร
ตอนนี้ที่ฉันมาถึงคลินิกแล้วค่ะคงจะได้คิวเร็วนี้
ขอไปตรวจสุขภาพกันก่อนแล้วมาตรวจสอบสภาพอากาศกันใหม่นะคะ

ไอเหมือนกันไปอีก